เอาไปดูฝ่ายผู้ชายกันบ้างแต่ว่าเป็นบ้านเดียวกันนามสกุลเดียวกัน
หนุ่มคนนี้ก็ทำเอาโอ้โหปาดน้ำลายกันไปเลย

ใช่ค่ะคุณไม่ว่าจะเป็นแบบว่าผู้หญิงหญิงแท้หญิงเทียมอะไรต่าง

แต่จริงหนุ่มนัทศักดาทรเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเขาหันมาเอาดีเรื่องของการวิ่งแบบจริงจังนะ
แล้วก็เริ่มชอบออกกำลังกายมากด้วยนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นงานสร้างรายได้มากกว่างานเพลงอีกนะ
เขาบอกแบบนี้ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่านอกจากเรื่องเงินแล้ว
สิ่งที่มันรู้สึกดีมากในการวิ่งก็คือการที่ได้ดูแลรูปร่างของตัวเอง
และก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้อีกด้วยไง
ส่วนตัวถ้าเกิดใครอยากเห็นหนุ่มนัทโชว์ซิกแพคแบบแน่นเหมือนปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แม่ต้องไปถามเจ้าตัวแล้วแหละว่าปีนี้เนี่ยเราจะได้ปาดน้ำลายกันอีกหรือเปล่านะคะ
งานถ่ายแบบเหรอครับคงไปเห็นในซีรีส์กันมากกว่า
เห็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะคราวนี้ไม่ดีเหรอ
แล้วภาพนิ่งคราวนี้เคลื่อนไหวเลย
เดี๋ยวมันกำลังจะเตรียมเปิดตัวเออก็รอรอดูยังวิ่งอยู่เยอะเลยครับ
เพราะเรารู้สึกว่างานนี้เราทำแล้วมันก็คือเหมือนได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะเวลาคนเขาเห็นเราหลายคนที่เห็นผมออกกำลังกายอย่างนี้
เขาก็เริ่มมาถามเคล็ดลับว่าดูแลตัวเองยังไงอยากจะเป็นแบ่งพี่บ้าง
เราก็รู้สึกเฮ้ยดีนะที่เราได้ เหมือนส่งพลังบวกอะไรบางอย่างให้คนเขาอยากดูแลตัวเองดีขึ้นบ้าง
จริงดาราก็เป็นเหมือนไอดอลไอคอนนะ
ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรทำสิ่งดีเนี่ยคนที่เขามองกลับมาเราดูไปเราก็เห็นสิ่งดีเราก็อยากทำตาม

ต้องทำไงต้องวิ่งหนักขนาดไหน
ต้องออกกำลังกายให้ได้แบบนัทคือนัทศักดาทรเนี่ยนะเขา หันมาออกกำลังกายแบบ หนักๆมากช่วง สอง สาม ปีหลัง ใช่ อืมค่ะ

จริงคือรูปปั้นรูปปั้นไม่ใช่รูปปั้นคือรูปร่างเขาเนี่ยมันเหมือนรูปปั้น
สิ่งแรกที่ควรมีคือวินัยไง
แล้วก็เชื่อว่านัทเขามีวินัยมากในการออกกำลังกายการดูแลรูปร่างนะ

เขาบอกเลยนะว่าเขาดีใจมากนะที่ได้งานแบบนี้
เพราะนอกจากจะได้เงินเนี่ยเขายังได้สุขภาพ
แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน